สวัสดีครับถึงเวลาของจับตาเตือนภัยในวันนี้กับผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันต์ครับ
คุณผู้ชมครับตลอดปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่ผ่านมาบนท้องฟ้าของเรานั้น
เกิดปรากฏการณ์ทางดาราศาสตร์หลายต่อหลายเหตุการณ์นะครับ
ซึ่งเหตุการณ์เหล่านี้นั้นก็สร้างความฮือฮาให้กับผู้พบเห็นไม่น้อย
ไม่ว่าจะเป็นเหตุการณ์อุกบาทที่ตกมาในเมืองไทยของเรา
ปรากฏการณ์ขยะอวกาศรวมไปถึงฝนดาวตก
แน่นอนครับจากปรากฏการณ์ทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็ทำให้คนไทยหลายคนตอนนี้หันมาสนใจเรื่องเกี่ยวกับดาราศาสตร์มากยิ่งขึ้น

ทางสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติได้ออกมาเปิดเผยนะครับว่า
ยังคงมีปรากฏการณ์ทางดาราศาสตร์เกิดขึ้นให้กับคนไทยได้ชมตลอดทั้งปี
โดยเฉพาะปรากฏการณ์สุริยุปราคาเต็มดวงครับ
ซึ่งหากพลาดครั้งนี้แล้วคงต้องรออีก ห้าสิบสี่ ปีข้างหน้า
รายละเอียดเรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้นเดี๋ยวเราจะไปติดตามเรื่องนี้
พร้อมกันกับคุณดิตรดาวิชัยดิตผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีครับ
คลิปปรากฏการณ์บนท้องฟ้าทั้งจากธรรมชาติ
หรือจากเศษขยะอวกาศที่มนุษย์สร้างขึ้น
ต่างเป็นแรงกระตุ้นให้คนไทยหันมาสนใจดาราศาสตร์มากขึ้น
สถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติองค์การมหาชน
จึงออกมาเปิดโผปรากฏการณ์ทางดาราศาสตร์
ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ที่ไม่ควรพลาด และมีให้ชมตลอดทั้งปี
ในวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้
ดาวอังคารจะโคจรใกล้โลกมากที่สุดในรอบ สิบเอ็ด ปี
และ สี่ กรกฎาคมนี้ทั่วโลกจะต้องจับตามองยานอวกาศจูโน่
ที่เดินทางถึงดาวพฤหัสบดี
เพื่อสำรวจดาวพฤหัสบดีเป็นครั้งแรก
นอกจากนี้ยังมีปรากฏการณ์ซุปเปอร์มูน
ที่เกิดขึ้นในวันลอยกระทงคือ สิบสี่ พฤศจิกายนนี้ด้วย
และเหตุการณ์ที่ไม่ควรพลาดอย่างมาก
คือสุริยุปราคาที่จะเกิดขึ้นในวันที่ เก้า มีนาคมนี้
ซึ่งเงามืดของดวงจันทร์จะบดบังดวงอาทิตย์เต็มดวง
ที่ประเทศอินโดนีเซีย และบดบังนานที่สุดถึง สี่ นาที

จะต้องรอสุริยคราสเต็มดวงที่จะเกิดขึ้นอีกครั้ง
ในอีก ห้าสิบสี่ ปีข้างหน้า
สำหรับประเทศไทยเองสามารถชมปรากฏการณ์นี้ได้ทั่วทั้งประเทศ
ตั้งแต่ หกนาฬิกาสามสิบนาทีถึง แปดนาฬิกาสี่สิบนาที
แต่จะไม่เห็นสุริยคราสเต็มดวง
สำหรับประเทศไทยนี่สามารถเห็นเป็นสุริยุปราคาบางส่วนได้นะครับ

ในทางภาคเหนือของประเทศไทยนี่จะเห็นได้น้อยหน่อยนะฮะ

ดวงจันทร์เนี่ยนะฮะจะบังดวงอาทิตย์ประมาณ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ
แต่ในส่วนภาคใต้นี่จะอาจจะเห็นได้ถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะ
ก็ประมาณ สามในสี่ของตัวดวงอาทิตย์เลยที่จะถูกบังนะฮะ
ก็เป็นปรากฏการณ์ที่น่าสนใจแล้วไม่ควรพลาดนะครับ

ผู้อำนวยการสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติแนะนำว่า
ควรดูด้วยแผ่นกรองแสงไมร่า
ที่จะสามารถกรองแสงอาทิตย์ได้มากที่สุด
หรือหากใช้หน้ากากเชื่อมเหล็กของช่างเชื่อม

ซึ่งทางสถาบันจะพยายามแจกแผ่นกรองแสงให้มากที่สุด
และฝากเตือนว่าการดูสุริยคราสนั้น
ไม่ควรใช้แผ่นกระจกรมควัน
เพราะมีการกรองแสงที่ไม่เท่ากัน
และการชมแต่ละครั้งนั้นไม่ควรชมเกิน ห้า วินาที
เพื่อไม่ให้เกิดต้อกระจกในตา
และส่งผลต่อสายตาในระยะยาว
ดิตลดาวิชัยดิษฐ์ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน
และทั้งหมดนี้ก็คือปรากฏการณ์ทางดาราศาสตร์
ที่จะเกิดขึ้นบนท้องฟ้าในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นี้นะครับ

ที่สำคัญคุณผู้ชมสามารถให้จะติดตามทุกปรากฏการณ์ได้ที่นี่

เพราะว่าภัยเหล่านี้นั้นอาจจะกลายเป็นภัยที่อยู่ใกล้ตัวกว่าที่คุณคิดนะครับ
ผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ